เหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันค่ะมีคนเจอเหตุการณ์น้ำท่วมเยอะนะคะ
น้ำท่วมก็ต้องระวังไฟดูดด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ระยองคุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเดินลุยน้ำท่วมแล้วก็คือเหมือนเสียการทรงตัวค่ะ
ก็เอามือไปคว้าเสาไฟส่องสว่างปรากฏว่าถูกไฟดูด
ต้องปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ มีโดนไฟดูดอยู่ กลางถนนนะครับ กำลังช่วยกัน อ๋อ ฟื้นแล้วฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วกำลังฟื้นแล้ว
ต้นนี้นะครับเสาไฟต้นนี้นะครับไฟรั่วนะครับ น้องไปเดินแล้วเกาะกลางถนนแล้วเดินไปจับเสาร่วงพุบทันทีเลยนะครับ เกิดเหตุซ้ำอีกแล้วนะครับ มีน้องผู้ชายมาดีนะที่ น้องเล็กเขาบอกทันกระโดดหนีไปตอนไฟดูดพอดีเลย

เพราะว่าน้องโดนไฟดูดแล้วก็น่าจะน่าจะหมดสตินะคะ
ก็ประถมพยาบาลช่วยเหลือกัน
เพื่อที่จะเตือนนะคะว่าตรงนี้ถ้าผ่านมาต้องระวัง
เพราะว่าเสาไฟต้นนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์คนโดนไฟดูดแบบนี้นะคะ
แล้วเป็นการโดนไฟดูดคือเขาลุยน้ำท่วมด้วยค่ะ
ทีมข่าวก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
วันนี้พบว่าน้ำยังคงท่วมขังอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
สอบถามกับคุณกำทรซึ่งเป็นเจ้าของคลิป
จู่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งค่ะขี่มา
แล้วเครื่องยนต์มันดับอะค่ะ ดับตรงเสาไฟเสาเนี้ยพอดี ครับ
คนซ้อนเขาก็ลงจากรถแล้วเอามือไปจับเสาไฟฟ้า
คือก็คงจะต้องทรงตัวนะคะเพราะว่ามันเป็น เป็นจุดน้ำท่วม
คนซ้อนลงจากรถเอามือจับเสาไฟปุ๊บ
โดนไฟดูดล้มลงหมดสติค่ะ
ผู้ชายคนที่ขี่รถก็วิ่งเข้าไปช่วย

ระยองยังน้ำท่วมระดับสูงแบบนี้อยู่เลยนะคะ
เวลาไล่เลี่ยกันตรงนี้เหมือนกันค่ะ
ก็มีเด็กนักเรียนถูกไฟดูดอีกหนึ่งราย

เวลาที่มีน้ำท่วมเนี่ยคนโดนไฟดูดมาแล้วหลายครั้ง

เสาไฟต้นนี้นะคะมีปัญหาแล้วค่ะ
เราก็ยืนดูอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับว่า
มันไปไม่รอดเราก็จะบอกให้เขาเลี้ยวกลับ

ครับ ทีนี้เขาก็วิ่งตรงไปไปถึงจุดเสาไฟต้นนั้น

แล้วคนซ้อนท้ายข้างหลังเขาก็เลยลงจากรถ

จังหวะที่เขายืนเขาเดินไปด้วยแล้วก็จับเสาไฟ
ครับสักพักหนึ่งตัวล้มลงไปเลย

โอ้โหเป็นความอันตรายที่มาพร้อมกับน้ำท่วมเลยค่ะ
คุณผู้ชมเสาไฟต้นนี้ถ้ายังไม่ได้แก้ไขอะไร

เพราะระยองยังน้ำท่วมสูงอยู่เลย
คุณพัฒนพลคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะวันนี้ก็มาตรงจุดนี้มาตามหามอเตอร์ไซค์ที่ทิ้งไว้เมื่อคืนหลัง
จากที่แฟนสาวถูกไฟดูดนะคะเล่าบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงจุดนี้ค่ะซึ่งน้ำท่วมสูงแล้วเครื่องยนต์ดับเขาก็เลยลงเข็นช่วงเกาะกลางแล้วแฟนสาวเดินตามมาข้างหลัง
จังหวะที่แฟนถูกไฟดูดเนี่ยเขาหันมาเห็นพอดี

ซึ่งระหว่างนั้นตอนช่วยเนี่ยเขาก็รู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าด้วยเหมือนกันค่ะ

ใช่ผมก็เลยเข็นแล้วเขาก็เลยไปอยู่ตรงเกาะกลางไปเดิน

เพราะว่าตอนที่ผมจับออกมาก็ผมก็โดนดูดเหมือนกัน

มันไม่แรงเท่าไฟบ้านครับแบบดึงดึงออกมามันโดน

ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับผม

ครับในเบื้องต้นเมื่อคืนตอนที่โดนไฟดูดเนี่ยเอ่อ

ตอนที่จังหวะก่อนที่เราจะหมดสติไปอะ
ครับ ก็ภาพมันมืดอะค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าจมน้ำแค่นั้นเลยค่ะ

ล่าสุดเลยว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาสติกเกอร์ไปติดเตือนแล้วนะคะ
เสาไฟต้นนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการดูแลซ่อมแซมเรื่องกระแสไฟฟ้ากันต่อไปค่ะ
จุดนี้คุณผู้ชมที่เป็น เอ่อ อยู่ในจุดนี้
ชาวระยองช่วยสังเกตด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เฉพาะหน้าไปก่อน
ช่วงนี้ยังน้ำ ท่วมนะคะเสาไฟที่มีสติ๊กเกอร์แบบนี้ ฮะ
ระมัดระวังกันด้วยค่ะส่วนเรื่อง อุปกรณ์อื่นๆที่จะมาเป็นตัวช่วยเสริม
ในช่วงน้ำท่วมเราอาจจะต้องมีการตรวจสอบว่าตรงจุดนี้ไฟรั่วหรือเปล่า
เราไปได้หรือเปล่าก็มีอาจารย์และนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคระยองค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือคาทาเช็คไฟคุณนัทพงศ์ นะคะ ครับ
นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ตรวจสอบกระแสไฟฟ้ารั่วไหล
ลักษณะมันจะเป็นเหมือนคาทาเลยความยาวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนค่ะ
เวลาสงสัยว่าตรงน้ำท่วมเนี่ยมันมีไฟรั่วหรือเปล่า
ก็เอาปลายคาทาเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็จะมีปุ่มที่หัวคาทา
ดดูค่ะถ้ามีกระแสไฟรั่วเนี่ยมันจะมีเสียงปิ๊บปิ๊บดังรัว
โอ้ดี โอ้ ดี เพื่อเตือนเรา โอ้อัน นี้คือมาเฉพาะหน้า
แล้วมาถูกที่ถูกเวลาจริงนะคะช่วงนี้แล้วก็มาจากวิทยาลัยเทคนิคระยองด้วยค่ะ
ครับ ก็จะช่วยชาวระยองให้ปลอดภัยจากการถูกไฟดูด

นะคะ นวัตกรรมชิ้นนี้ทางวิทยาลัยก็จะมอบให้ประชาชนที่บ้านถูกน้ำท่วม
เพื่อป้องกันการเสียชีวิตจากการถูกไฟดูด

อันนี้ทดสอบแล้วใช้งานได้จริงนะคะ
โอ้โหอาจารย์กับนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคระยองค่ะ
นี่ค่ะ ดูดูตอนฉันทดสอบให้ดูนะคะ
เนี่ยค่ะความยาวคาทาเขาก็ออกแบบมาให้มันห่างไกล

จุ่มลงไปถ้ามันมีกระแสไฟมันจะดังเหมือน เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะโอ้อัน นี้เจ๋งผม

อาจารย์อย่าลืมไปจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะ